ย้อนกลับไปกรณีที่อาจารย์สุภาพได้วิเคราะห์กันหน่อย
เรื่องของการที่จะไม่ใช้สำเนาบัตรประชาชน
สำเนาทะเบียนบ้านแล้วเพราะบ้านเราเป็นไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ แล้วนะฮะ
เรื่องนี้นะครับมีความคิดเห็นจากชาวเน็ต
ชาวเน็ตพอเมื่อวานได้ยินนะว่ามติคอรมอแจ้งให้กระทรวงมหาดไทย
ให้ยกเลิกการใช้สำเนาอะไรต่างเนี่ย
จะได้ไม่ต้องถ่ายเอกสารถ่ายสำเนากันไป
มีแต่บัตรประชาชนอิเล็กทรอนิกส์ไปก็ได้
หรือว่ามีมือถือมีแอปอะไรไปก็โชว์ได้ไหมนะครับ
ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นเชิงตั้งคำถาม
บอกว่าคำสั่งตามประกาศนี้มันจะทำได้จริงหรือเปล่า
โดนใจไหมจะทำได้จริงไหม
รายถึงขั้นสบประมาทว่าไม่สามารถทำได้อย่างแน่นอน

ท่านนายกเคยบอกไว้ตั้งแต่เมื่อสามปีที่แล้วล่ะ
ว่าจะทำโครงการการติดต่อราชการ
ไม่ต้องเอาเอกสารไม่ต้องเอาสำเนาอะไรไป
แต่ไม่เคยเห็นความทันสมัยและความคืบหน้ามันเกิดขึ้นได้เลย
ขณะที่ทางด้านสอสอบัญชีรายชื่อพักเก้าไกล
นายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุล
แล้วก็เป็นรองประธานคณะกรรมการกรรมาธิการ
การสื่อสารโทรคมนาคมและดิจิทัล
เพื่อเศรษฐกิจและสังคมสภาพผู้แทนรัศดร

บอกว่าเราได้ยินคำว่า ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
มาตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งปีหกสองแล้ว
ปีนี้ปีอะไรครับปีหกสี่แล้วนะ
และในประกาศฉบับนี้มีเอกสารประกอบที่ระบุไว้ว่า
หากจำเป็นให้เจ้าหน้าที่เป็นคนคัดสำเนาเอง
และห้ามเก็บค่าใช้จ่ายถ่ายเอกสารจากประชาชน
สุดท้ายประกาศฉบับนี้ก็เป็นแค่ได้ประกาศ

หรือไม่ก็เป็นประกาศที่ว่าถ่ายเอกสารฟรีเท่านั้นเอง อ้าว
อันนี้เขาก็สะท้อนมาแบบเจ็บแสบเหมือนกันนะฮะ
ขณะที่รองอธิบดีกรมการปกครองนะครับ
นายสมยศพุ่มน้อยเปิดเผยว่าเรื่องนี้

ในการเดินหน้านโยบายรัฐบาลดิจิทัล
เพื่ออำนวยความสะดวกและลดภาระของประชาชน
หนังสือคำสั่งดังกล่าวถือว่าเป็นการดีเดย์

ที่ขอให้หน่วยงานในสังกัดกรมการปกครอง
ดำเนินการอย่างเคร่งครัดนะครับ

ทำอย่างไรให้บริการประชาชนสะดวกรวดเร็วประหยัด
และสามารถยืนยันความถูกต้องได้นะ
เรื่องการยืนยันความถูกต้องน่าสนใจ
เพราะบางคนบอกว่าถ้าไม่ใช้สำเนาแบบนี้
ระบบของเรามันน่าเชื่อถือแค่ไหน
เดี๋ยวไม่ใช่ฉันไปติดต่อราชการบ้านฉันอยู่นี่

นอกจากนี้เป็นปัญหาเรื่องการสวมรอยด้วย
ใช่อันนี้มีความเคร่งครัดในระบบแค่ไหนนะครับ
ก็เป็นความกังวลนะคะที่ชาวเน็ตเขาตั้งคำถามมานะคะ